พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่อำเภอหางดงมีบ้านหลังหนึ่ง
เขาประดับตกแต่งบ้านด้วยเสียงพระ ครับ
พระพุทธรูปเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นอดรนทนไม่ไหว

เจ้าหน้าที่ก็ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เลยนะคะ

ปรากฏว่าไปเห็นตามกำแพงบ้านนะคุณภาคภูมิ
มีเสียงพระพุทธรูปวางอยู่

ที่พื้นก็มีพระพุทธรูปมีเสียงพระวางอยู่ตรงพื้น
เหมือนกับเป็นการประดับตกแต่งค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหางดงจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่บ้านแพะขวาง
ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พอไปก็เห็นอย่างที่ชาวบ้านร้องเรียนจริงล่ะ

ไปเจอคนงานก่อสร้างเหมือนกับเขาไปรับเหมาต่อเติมบ้าน
ก็เลยไปถามก็รู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นฝรั่ง
ผู้ชายแต่งงานกับคนไทยภรรยาเนี่ยเป็นคนไทย
ภรรยาชื่อว่านางสาวนวลจันนวลจันทึกค่ะ
พอไปตรวจในบ้านเจ้าหน้าที่ก็ลองนับดู
เนี่ยค่ะเสียงพระอยู่บนกำแพงแบบนี้
รอบบ้านเลยค่ะสามสิบหกเสียน
แล้วบนพื้นในสวนเป็นร้อยค่ะ
พระพุทธรูปเป็นร้อยองค์คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่เจอเจ้าของบ้านไม่เป็นไร
ยกหูหาเลยโทรศัพท์ไปคุยเลย
คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่เหมาะสม
คือความไม่เหมาะสมเนี่ยมันไม่เหมาะสมแน่
ถ้าจะผิดกฎหมายก็คือก็ต้องสืบสวนต่อไปว่า
คุณไปเอามาจากไหน ใช่เอามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ไปซื้อของโจรมาหรือเปล่า
ลักลอบไปตัดเสียนผ้าจากไหนมาหรือเปล่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกันนะครับ
ปลุกเสกไม่ปลุกเสกแต่มันคือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา

ขอให้คุณเนี่ยเอาลงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปไว้ในที่อันสมควร
จะสร้างเป็นห้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
เอาไปประดิษฐ์ตรงนั้นแล้วไอ้ที่วางระเกะละกะเนี่ย ไอ้ที่มันเกี่ยว
กับพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ขอให้เอาไปเก็บไว้ในที่อันสมควรนะฮะ เจ้าของบ้านก็อ้างว่าอ้าวมันผิดด้วยเหรอคะพระยังไม่ได้ปลุกเสกเลย
แต่ที่เจ้าหน้าที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดถูกนะ ใช่ค่ะ
นี่คือสัญลักษณ์ความเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนา
สัญลักษณ์แทนพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ใช่แล้วนี่มาวางกับพื้นนะคะแล้วก็ไม่เหมาะสมนะคะ
คือผู้ใหญ่บ้านก็คือสิบเอกไพรินกาวัยผู้ใหญ่บ้านบ้านแพ้ขวาง

เขาเลยให้เวลาเจ้าของบ้านแบบนี้สองสัปดาห์
ถอนออกให้หมดนะโดยเฉพาะเสียงพระที่อยู่บนกำแพงบ้าน

นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ
รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
นางเกดสุดาต่อเจริญก็บอกกับเราว่า
ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนารู้สึกไม่สบายใจจริง

เบื้องต้นเนี่ยแจ้งทางเจ้าคณะอำเภอ
แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เตรียมลงพื้นที่อีกครั้ง
ในฐานะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ

ก็ยังพอที่จะทำใจเกี่ยวกับความไม่เข้าใจของเขา
ค่ะแต่นี่อยู่ในบ้านเรานะคะภรรยาก็เป็นคนไทยด้วยนะคะ

คือเป็นพระพุทธรูปต้องเต็มรูปแบบอย่างสมบูรณ์แบบ
มีแค่เสียงพระแล้วมาทำแบบนี้เนี่ย